วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันที่มีการสำรวจความเสียหายนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเพลิงเนี่ยสงบลงแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัยนะคะ
ยังต้องเช็คเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
เนื่องจากเป็นไฟที่ไหม้สารเคมี
บนอากาศเองก็อาจจะมีสารเคมีสะสมปะปนอยู่

วันนี้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ
ก็เข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ
สำหรับโรงงานนี้ที่ซอยกิ่งแก้ว
แล้วก็ประชาชนเนี่ยได้เริ่มเข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ
ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาได้ฉีดพ่นเคมีโฟม
ปิดหน้าคลุมชั้นบรรยากาศเอาไว้
แล้วก็จะต้องฉีดคลุมปิดหน้าอย่างต่อเนื่อง

ทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะ

มาตรวจสภาพอากาศตรงที่เกิดเหตุ
ซึ่งจะต้องตรวจเช็คตามระยะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงห้ากิโลเมตรนะคะในรัศมีนี้
ปรากฏว่าสภาพอากาศในบางจุดเนี่ยนะคะ
ยังมีค่ามลพิษเกินมาตรฐาน
ในปริมาณที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ไม่ควรที่จะสูดดมเข้าไปนาน
แล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ

ส่วนใหญ่มีคุณภาพอากาศที่อยู่ในมาตรฐานค่ะ
ถือว่าเป็นสภาพที่ปกตินะคะ
แต่ว่าที่น่าห่วงก็คือระยะรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนะคะใน

โดยเฉพาะพื้นที่ใต้ลมเขาบอกว่า
มีค่าโคมารินไฮเกินค่ามาตรฐาน
ซึ่งตอนนี้อาจจะปลดล็อกพื้นที่

เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับบ้านได้
แล้วก็จะเหลือพื้นที่รัศมี ศูนย์ถึงหนึ่ง กิโลเมตรตรงนี้
ต้องเฝ้าระวังดูอยู่นะคะสังเกตการณ์ก่อนนะคะ
พื้นที่ใต้ลมนั้นก็อาจจะต้องขยับออกไปเป็น หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ

เพราะว่าเรื่องของสารพิษเนี่ยก็ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจสภาพน้ำสภาพดิน
ที่อาจจะมีการปนเปื้อนด้วยนะคะเพราะว่าสารเคมีตัวนี้ค่ะ
ถ้าหากว่าสูดดมเข้าไปอย่างต่อเนื่องก็จะต้องไปพบแพทย์นะคะ
โดยเฉพาะถ้าหากว่ารู้สึกวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้ปวดหัว
หรือว่าแสบผิวหนังหรือเยื่อบุต่าง
ก็ขอให้ไปพบแพทย์ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
แต่ทางอธิบดีบอกว่าก็คงจะไม่เป็นอะไรมากมาย
เพราะว่าเราไม่ได้รับเป็นปริมาณมาก
แต่ว่ามันยังคงอยู่ในพื้นที่ในรัศมีที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ก็จะประเมินว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยแล้วหรือยัง
ตอนนี้กำลัง พิจารณาจากข้อมูลที่เราวัดจากเครื่องมือทุกๆระยะหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เราวัดไปเรื่อยเลยทุกระยะในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
ไปจนถึงห้ากิโลเมตรแล้วก็มากกว่าห้ากิโลเมตร
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะคุยกับท่านผู้ว่ารายการจังหวัด
กับท่านนายอำเภอว่าเราอาจจะปลดล็อกพื้นที่นะครับ
และนอกจากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของน้ำ
เรื่องของสภาพดินที่มันจะมีการปนเปื้อน
แล้วก็ออกไปสู่ในพื้นที่ โดยรอบด้วย
ตอนนี้ที่สำคัญที่เป็นปัจจัยเนี่ยก็คือลมนะครับ
ต้องจับตาดูทิศทางลมนะคะคุณณัฐพงศ์คุณผู้ชม เนี่ยมีรายงานมาแล้วเพราะว่าจิสด้าเองเนี่ยเขาพูดถึงทิศทาง ลมมันพัดไปทางไหนครับ
ลมนะคะเขาบอกว่าจะค่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะช่วง
คือช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นจะพัดขึ้นทางเหนือจะขึ้นไปทางเหนือก็คือจะไปทางประเว
อาจจะได้รับผลกระทบนะคะยังไม่ต้องออกมาจากบ้านอยู่ในบ้านไว้ก่อน
ควันหรือมลพิษก็จะกระจายตัวไปตามทิศทางลมนะคะ
ก็เลี่ยงการสัมผัสน้ำฝนด้วยนะถ้าฝนตกฝนตก
เพราะว่า สารเคมีเวลาเจอน้ำฝนมันจะกลายเป็นฝนกรด
นะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง เนี่ยคุณผู้ชม บอก